อะทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลก

ถ้าเกิดว่าเจอคนขับแท็กซี่พูดข่มขู่คุกคาม
ทางเพศอย่างนี้โอ้โหอันนั้นน่ากลัวอยู่แล้ว

แปลกมากเพราะว่าคนขับแท็กซี่บอกว่า

แล้วมันมีคลิปเสียงที่ทางผู้โดยสารเนี่ย
อัดเอาไว้ด้วยฟังหน่อยนะคะ อา ถ้าเกิดน้องตดได้มาหลานพี่ลดค่าโดยสารให้เลย เพราะพี่จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลให้ให้หมอสวนนะ ถือว่าช่วยพี่พี่ก็ช่วยน้อง ทำทำไมครับอ่า
รู้ป่ะ มันเจ็บหมอสวนเจ็บ ก็อย่างที่ผมบอกอะครับว่าแบบ
ลุงกินพวก แบบว่า ไม่ได้หรอกน้องน้องน้องไม่น้องไม่เข้าใจหรอก คนโรคไตเขาไม่กินแล้วจะให้กินซีซัวได้ไงเดี๋ยว ตาย อื มแล้วเขาให้ยาช่วยถ่ายมาไหมครับ
ก็ทำก็ก็ใช้วิธีอย่างนี้ไง
ฟังเพื่อนตดจะได้ขี้ออก อ๋อ

เขารู้คนโรคไตขี้ยาเขารู้ ครับ

มีมีการเล่าเคสคนอื่นด้วยนะ บอกว่าผู้โดยสารคนอื่นนะ ใช่
ก็ตดเหมือนกัน มี การ บอกด้วยว่ากลิ่นดีด้วยอืมเออมี เปรียบ เทียบให้ดู
แล้วเขาบอกว่าการผายลมช่วยบำบัดโรคไตที่เขาเป็นอยู่
อันนี้ก็ประหลาดเข้าไปอีกนะคะ เออเนี่ยคือโชเฟอร์คนนี้พูดคุยกับผู้โดยสาร ยังไงอะ
อย่างที่เราได้ยินเลยนะคะหวานล้อมด้วยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลดค่าโดยสารให้นะ
ผู้โดยสารชายทนไม่ไหวเลยหยิบโทรศัพท์มาบันทึกเสียงไว้
ร้องเรียนที่เพจจสร้อยอะค่ะ ผู้โดยสารชายที่ประสบเหตุบอกว่า
วันที่สามกุมภาพันธ์ตีสามกว่านะเขาก็ขึ้นแท็กซี่คันนี้
หน้าห้างสามย่านมิตรทาวน์เลขทะเบียนมม้าดชดาหกสองหก
พอขึ้นรถมาสักครู่โชเฟอร์ก็ชวนคุยแล้วก็ถามด้วยว่าระหว่างทางมีห้องน้ำให้เข้าไหม
ผู้โดยสารเขาก็ตอบไปเขาก็ไม่แน่ใจว่ามีไหม
จากนั้นทีนี้อะเล่ายาวเลยประวัติตัวเองป่วยเป็นโรคไตต้องไปฟอกเลือด
หมอสั่งห้ามกินผักผลไม้ก็เลยทำให้ขับถ่ายเองไม่ได้
ต้องไปพบแพทย์ช่วยสวนทวารหนักให้แล้วก็ยังบอกอีกว่า
จริงมีวิธีที่ทำให้เขาขับถ่ายได้นะเป็นศาสตร์ใหม่ผายลมบำบัด
ถ้าได้ดมกลิ่นผายลมจะทำให้ตัวเองปวดท้องถ่ายขึ้นมาทันที
เลยมายื่นข้อเสนอแบบนี้ช่วยผายลมให้เขาดมหน่อย
แล้วเขาจะได้ปวดท้องถ่ายนะคะโอ้โห
และยังไม่พอ มีของ แถม อ่าไม่จบอีก
ของแถมเขามีการผายลมให้ผู้โดยสารด้วย
ดมด้วยบอกว่าพี่ผายลมแล้วน้องได้กลิ่นไหม

งานนี้ผู้โดยสารชายคนนี้อึ้งเลยค่ะ

มองว่าการกระทำแบบนี้มันคุกคาม
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบพฤติกรรมของโชเฟอร์รายนี้ให้ทีนะ คะ อื ม เฮ้อ ไม่รู้จะ
พูดยังไงต่อเลยอยากจะไหว้สักสิบกว่ารอบนะ ค่ะอ่านไปขมคอไป